ตลอดตลาด

ไปเช็คราคาสินค้าวันนี้กันเลยจ้า
เริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์กันนะคะวันนี้
หมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ

เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟองค่ะ
ไปกันที่ราคาของผักกันบ้างดูสิวันนี้ปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
หล่ำปลีเขียวนะคะสิบสามบาทต่อกิโลกรัม
ใบกะเพรานะคะ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
โหระพาสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็กระเทียมไทยแกะกลีบห้าสิบสองบาทต่อกิโลกรัมจ้า
คุณค่ะสะโพกไก่เจ็ดสิบห้าบาทนะวันนี้นะคะ

แต่ราคาผักก็มีปรับขึ้นขึ้นลงบ้างตามแต่ละชนิดเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตกันว่าราคาจะปรับเปลี่ยนยังไงบ้างนะคะ